มาถึงเรื่องของการเข้าสู่เทศกาลการจับของขวัญกันบ้าง
หลายคนจับไปแล้วหลายคนน่าจะจับวันนี้วันสุดท้ายและของปี
ส่งข้อความมาบอกคุณอำนาจบอกว่าได้ของขวัญแปลกคือได้กระมัง
คุณรันบอกว่าคนอื่นเขาได้ทีวีตู้เย็นดิฉันได้ทิชชู่
เอองบเท่าไหร่เนี่ยฮะเชชู่เนี่ยนะ
เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมบางทีไม่รู้ว่าจะขำ

ไปดูว่าเขาได้อะไรกลับมาเป็นของขวัญจับฉลากปีใหม่คุณผู้ชม
แกะกล่องกันหน่อยไปแกะกล่องดูสิ
นี่ไก่ตัวเป็นเป็นอะ
อืมอยู่ในรังกระดาษนะผูกเชือกฟางเลย

หรือคุณทำยังไงกับสิ่งนี้ดีถ้าเกิด
ทัศนัยคนที่เขามาจับเนี่ยเขาให้มาหมดแล้วไง
อาหารเอ่ยน้ำเอ่ยใส่มาด้วยคือพร้อมเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยค่ะ
คนคนได้แล้วสังคมที่เห็นภาพนี้ก็ตั้งคำถามว่า
ทำไมถึงกล้าเอาไก่เป็นมาจับสลากปีใหม่
ความฮาเอาไว้ไม่ไหวก็เลยเนี่ยเล่าให้ฟังให้เพื่อนฟัง
แล้วก็ส่งภาพนี้ให้เพื่อนแล้วก็เอาไปโพสต์กันต่อ
เป็นกล่องของขวัญที่แม่เธอฮิ้วมาเป็นรังกระดาษ
คือแม่ไปจับนะผูกด้วยเชือกพลาสติกสีแดง
แต่เมื่อแกะดูมันก็ผิดค่าตอนแรกเอ๊ะทำไมมันขยับขยื่นได้
มันเป็นอะไรอยู่ข้างในโอ้โหมันเป็นอย่างนี้
แล้วลูกสาวก็เลยแบบแม่ได้มาทำยังไงอะ
หน้าที่ลูกก็ต้องเลี้ยงไง มีน้ำมีอาหารมาให้พร้อมนะฮะ
ไม่รู้ว่างบประมาณที่บริษัทแม่ตั้งไว้เท่าไหร่นะถึ
เอาไก่เป็นเป็นมาจับแบบนี้นะฮะก็เป็นเรื่องฮากันรับปีใหม่นะครับ
ไม่รู้ว่าบริษัทไหนเขาจับอะไรกันบ้างแล้วได้อะไรแปลกกันบ้างก็ส่งบอกกันได้
นี่คุณเอกนพัฒน์ผมได้ของขวัญหนึ่งหมื่นบาทครับ
ชื่อคุ้นเหมือนกันเนอะ ส่งมาขิงแหละเอาจริง
ได้หนึ่งหมื่นบาทเดี๋ยวนะไม่แบ่งหน้าดูเลยคนนี้นะได้ต้องหมื่นหนึ่งนะฮะ